เครื่องบินขึ้นไป แล้วก็ไป ปล่อย วัสดุ
ไม่ค่อยชอบที่จะบอกว่าเป็นวัสดุเคมี เพราะว่าฝนเนี่ยมันไม่ใช่เคมี
มันเป็นฟิสิกส์เกี่ยวข้องกับ ที่จะให้ ความร้อนทำให้ระเหย
ให้น้ำระเหย ความเย็นทำให้น้ำควบแน่น
แล้วความเย็นเพื่อจะดึงให้ ไอ้น้ำที่เป็นน้ำลงมาถึงพื้น
ไอ้นี่เป็นหลักการสำคัญ